มีธาตุแมวธาตุหมาเป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวีหรือเปล่า

เราชักจะเลี้ยงไม่ไหวแล้วเราไม่อยากเลี้ยง
เราเบื่อน้องเขาแล้วแล้วจะเลิกเลี้ยงจะทอดทิ้งเนี่ย
มีความผิดนะแต่ว่าโทษคืออะไรมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
ใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวต้องรู้ไว้เลยครับว่าเขามีกฎหมายคุ้มครองสวัสดิภาพหมาแมวอยู่
โดยธาตุและเจ้าของทั้งหลายเนี่ยห้ามทิ้งห้ามทำร้ายหมาแมวโดยเด็ดขาดครับ
เป็นข้อห้ามที่บัญญัติไว้ในพรบป้องกันการทารุณกรรมและการจัดสวัสดิภาพสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โดยห้ามเจ้าของปล่อยละทิ้งหรือกระทำการใดๆให้สัตว์พ้นจากการดูแลของตนโดยไม่มีเหตุอันสมควร
หากฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท และกรมปศุสัตว์นำข้อบังคับนี้กฎหมายนี้มาบังคับใช้แล้วนะครับ
คือก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์เขาแชร์ข่าวนี้กันคนก็สงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ายืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
และใครอยู่ สิบแปด จังหวัดเหล่านี้รีบเช็คด่วนเลยครับ เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเตรียมประกาศพื้นที่ระบาดของโรคไข้เลือดออก
หลังจากพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องสัปดาห์ละกว่า ห้าพัน รายครับ สิบแปด จังหวัดที่ว่านี้ก็คือแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย น่าน พะเยา ตาก เพชรบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด อุบลราชธานี กระบี่ ภูเก็ต สงขลา สตูล นราธิวาส และกรุงเทพมหานครต้องระวังสุขภาพ และเตรียมรับมือกันด้วย

จะเปิดสายให้คำปรึกษาสายด่วนทุกวันเลยนะครับไม่เว้นวันหยุดราชการ
ดังนั้นใครอยากถือเลิกว่าเอาละเข้าพรรษาปีนี้จะทำสิ่งดีๆด้วยการเลิกเหล้า
โทรไปปรึกษาได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสาม ได้ทุกวันเลยครับ